อุกอาจรัวยิงรถร่วมกระตันยูกลางกรุง

เกิดอีกแล้วครับเพราะเมื่อคืนเกิดเหตุรถตู้พยาบาลของกู้ภัย
ขณะที่จอดรอเหตุอยู่แถวบริเวณถนนเรียบด่วนรามอินทา

คนขับรถคันนี้บอกโอ้โหได้สบตากับมือปืนด้วยนะ
มือปืนหันปืนมาเล็งที่เขา
ก่อนที่จะกระหน่ำยิงรถของเขาคันนี้นะฮะ
โชคยังดีนะครับที่แฟนสาวที่นั่งอยู่หน้ารถเนี่ย
นั่งอยู่ในจุดที่ไม่โดนยิงใส่

นิดเดียวเองเขาบอกเฉียดหัวไปนิดเดียวเองนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสนโชคชัย
ซึ่งได้รับแจ้งเหตุยิงกันบริเวณถนนประดิษฐ์มนุนธรรม

ได้เข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ

แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ของมูลที่ร่วมกระตันยู
เลขทะเบียนฮนกฮูกสบศห้าเจ็ดห้าเก้ากรุงเทพ
รถคันนี้ถูกยิงที่บริเวณกระจกด้านหลังหนึ่งนัด
และบริเวณกระจกด้านข้างฝั่งขวาอีกจำนวนสองนัด

ไปด้านหลังบริเวณทางกลับรถ

ตกอยู่กลางถนนแล้วก็ที่ริมทางเท้านะครับ
ทีนี้มีการสอบสวนคนขับรถคันนี้
ก็คือนายชะยะทรหรือว่าเบิร์ตส่งสิริประดับบุญ
เป็นเจ้าของรถและเป็นอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันอยู่
ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาและแฟนสาวไปส่งคนไข้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขับรถมาตามถนนประดิษฐ์มนูญธรรมมุ่งหน้ารามอินทราก่อนจะมาจอดพักรถบริเวณแยกตลาดนัดหัวมุมตรงนี้ ค่ะ
โดยมีรถพยาบาลของมูลที่ร่วมกระตันยูของรุ่นพี่

จากนั้นนะฮะนายเบิร์ตก็ลงไปทักทายรุ่นพี่
โดยแฟนสาวของเขานั่งอยู่ด้านหน้ารถ

และทีนี้ตอนนายเบิร์ตทักทายรุ่นพี่เสร็จแล้วนะ

พบคนร้ายจอดคร่อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า

สีแดงด้านไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คนร้ายสวมเสื้อสีเข้มคล้ายแมสเซ็นเจอร์
รูปร่างผอมสูงสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ

ก่อนที่จะหันกระบอกปืนไปด้านหลัง
ลั่นไกลจำนวนสามนัดก็คือยิงใส่รถของเขา

ว่าคนร้ายขับตามผมมาหรือว่ายังไง

ไม่รู้จริงว่าคนร้ายก่อเหตุ
โดยหวังหรือมีจุดประสงค์ใดกันแน่
แต่แฟนผมที่นั่งในรถเกือบตาย

เพราะทิศทางจากการยิงทะลุมาจากกระจกด้านหลัง

จนเกือบจะทำให้แฟนผมเสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะพอมีเหตุการณ์แบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คลิปวงจรปิดคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ
เป็นคลิปที่ได้ยินเสียงปืนสามนัดเต็ม
ให้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะคลิปจากกล้องหน้ารถนะคุณ
ได้ยินเสียงปืนฮะแต่ไม่เห็นคนร้ายใช่ไหม
ไม่รู้เลยว่าทิศทางคนร้ายยิงมาจากทางไหนนะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องของคดี
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีใหญ่นะยิงรถของกู้ภัยเนี่ยนะฮะ

ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนสามปลอก

และตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบเลยนะฮะ
ตอนนี้พอจะทราบเส้นทางหลบหนีของคนร้ายแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้
ตำรวจพอจะรู้รายละเอียดมากโขแล้วขออุบไว้ก่อนนะครับตำรวจเนี่ยจะนำไปประมวลรวมกับเหตุอะไรรู้ไหมคุณ เหตุขัดแย้งระหว่างมูลที่ป่อเต็กตึงกับมูลที่สยามรวมใจ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ

เป็นเหตุใหญ่นะฮะที่มีการยิงกันจนมีคนตายนะ

แล้วก็มีการปิดถนนในการทะเลาะกันของสองมูลที่เนี่ยนะครับ
ตำรวจบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไป
เขาเรียกว่าไปประมวลรวมกับ

สยามร่วมใจกับมูลที่อะไร

แต่อันนี้รถที่ถูกยิงคือของร่วมกระตันยู
ก็ไม่รู้ว่ามีการเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า

ตำรวจไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะ
ทีนี้พอมันมีช่วงนี้เราเห็นข่าวอย่างนี้เนาะ
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันยิงกันตีกัน
ของรถพวกกู้ชีพกู้ภัยทั้งหลายแหล่เนี่ย
หนึ่งคนที่เป็นกู้ชีพกู้ภัยเหมือนกันคุณจักรบุ๋มค่ะ

ว่าไอ้ที่ตีกันยิงกันเนี่ยมันมาจากเหตุอะไรบ้าง
แย่งศพแย่งคนป่วยอะไรหรือเปล่า

มีคนถามกันมาเยอะว่าทำไมกู้ภัยเนี่ยชอบตีกัน
ชอบแย่งคนเจ็บกัน ชอบแย่งพื้นที่กัน
ชอบขับรถเร็วๆโอ้โหแย่งกันช่วยคนแบบเนี้ย
มีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
ก็ขอพูดซะหน่อยในฐานะที่เป็นกู้ภัยเหมือนกัน

ที่ต้องพูดเพราะอยากให้ออกมายอมรับความจริงกันบ้าง
ว่าที่วิ่งกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวทุกวันเนี่ย
ได้ตังค์จากโรงพยาบาล หรือไม่จริง

แต่เดิมมีแค่มูลนิธิสองมูลนิธิคือป่อเต็กตึงกับร่วมกตัญญู
แต่ตอนเนี้ยโอ้โหเพียบไปหมด
ไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะใคร

แต่ลองช่วยคนแบบไม่มีผลประโยชน์ดูสิ
กูอยากจะดูเหมือนกัน ว่าจะเหลือกี่มูลนิธิ
นี่ยังไม่รวมการรับคนตายไปส่งตามต่างจังหวัด

ถึงออกรถตู้สวยๆกันมาเยอะแยะเชียว

ถ้าคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่กูพูดเป็นเรื่องไม่จริง
โอ้โหพูดแรงพูดตรงเลยนะ
ใช่อาสานะ ไม่ใช่อาชีพ

นั่นสิฮะต้องยุติเรื่องความขัดแย้ง